เป็นเรื่องของคนร้ายไปปล้นทองคุณผู้ชมนี่
โจรชุดดำบุกเดี่ยวควงปืนจี้ชิงทอง
โอ้โหมูลค่าไม่ต่ำกว่าสองล้านบาท

แต่ย้ำแบบนี้คนร้ายที่ไปปล้นทองไม่เคยมีใครรอด
ไปใช้เงินจากการปล้นทองได้สักราย
ไปดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิดก่อน
ตั้งแต่หน้าห้างเลยคุณผู้ชมที่พระนครศรีอายุทยานะฮะ
ไปดูภาพที่คนร้ายกำลังขับรถมาแล้วจะไปปล้นทองฮะ
นี่คือวงจรปิดหน้าห้าง

จอดแล้วเข้าไปแล้วโอ้โหใส่เสื้อดำมามีปืนเลย
มีปืนตั้งแต่ปากทางเลย
หันไปเหมือนไปขู่คนตามทางที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านั่งอยู่

คือลักษณะการเข้ามาจอดรถตั้งใจเลยว่าจะมาปล้น
นี่เอาปืนขู่กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไป
พนักงานกับลูกค้าที่อยู่เขาก็ต้องกลัวใช่ไหม
มันก็เคยมีบทเรียนที่ผ่านมาคือคนร้ายชอบไปแบบไปยิง

นี่ฮะเขาก็กวาดทองไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สี่คุณผู้ชม
ตอนสิบเอ็ดโมงนะกลางวันแสก

แล้วร้านทองร้านนี้คือร้านทองเยาวราชเอ็มโกตั้งอยู่ชั้นหนึ่งในห้างอะครับ
นี่ฮะกวาดทองกวาดทองอยู่แล้วในมือเขาก็มีปืนอยู่แล้วใช่ไหม
สุดท้ายเนี่ยพอกวาดทองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาจะกระโดดออกมาแล้วหลบหนีไป
คุณผู้ชมดูให้ดีมันจะมีภาพหลายมุมของกล้องวงจรปิดในห้างแห่งนี้
นี่อันนี้ภาพที่มีพลเมืองดีที่เขาหลบอยู่
เขายังมีสติเอามือถือแอบมาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ต้องการจะเป็นหลักฐานนี่ว่าคนร้ายเนี่ยขโมยทอง
เอาทองใส่กระเป๋าที่เตรียมมาแล้วก็วิ่งออกไป
นี่แล้วดูคนถ่ายนี่ถือว่าใจโอ้

คนถ่ายอยู่ในร้านขายโทรศัพท์มือถือฝั่งตรงข้าม ใช่
ก็เลยถ่ายเอาไว้ได้นี่คนร้ายไม่ได้กลัวใครจะมาจับเลยนี่
เสร็จปุ๊บข้ามเคาน์เตอร์กระโดดออกไปครับ
นี่ฮะอันนี้หน้าร้านและนี่นี่นี่
เขาเอาวัตถุ บาง อย่าง วางเอา ไว้ให้ คนคิดว่ามันคือระเบิดเรา คล้ายๆระเบิดวางไว้ ข้างล่าง

ถูกต้องคนจะได้ไม่ต้องตามแล้วเขาก็หลบหนีไป
นี่ฮะโอ้โหแบบเหมือนเตรียมการมาอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเสนาเข้าไปตรวจสอบ
ตรวจสอบอันนี้ก่อนที่เขาเห็นไหมเขาทำเหมือนระเบิดเห็นไหม
มีปุ่มกดเหมือนมีนาฬิกาจับเวลาต่างมากมาย
ให้คนคิดว่ามันเป็นระเบิดแต่มันคือระเบิดปลอม
แต่ว่าตำรวจเขาเก็บทุกอย่างเอาไว้ตรวจสอบต่อนะฮะ
สุดท้ายคนร้ายได้ทองไปเก้าสิบห้าบาททองคำ
โอ้โห เยอะมาก เยอะนะ เยอะมากนะ
มูลค่าไม่ต่ำกว่าสองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ
คนร้ายย้ำอีกทีหนึ่งรูปร่างค่อนข้างตัวใหญ่

เขาใส่ถุงมือปิดบังลอยนิ้วมือทั้งหมด
ขี่รถจักรยานยนต์ฟีโนสีเทาดำนะฮะ
แล้วเส้นทางหลบหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอบางบานครับ
คนร้ายน่าจะวางแผนลงมือมาก่อน
เพราะกล้ามากที่จะเอาปืนยิงขู่ตั้งแต่หน้าปากทางเข้าไป
แล้วก็มีการวางระเบิดปลอมเอาไว้หน้าประตูป้องกัน

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนสิบเอ็ดโมง

ว่ามันมีเหตุการณ์ป้นทองลักษณะคนคล้ายแบบนี้หรือเปล่า
ตลอดจนมีกลุ่มคนมีสีหรือเปล่า
ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่เคยแบบไปกระทำความผิดหรือเปล่า
แต่ตำรวจย้ำแบบนี้อีกไม่นานน่าจะได้ตัวคนร้ายดำเนินคดี
คือเมื่อวานเนี่ยตอนเกิดเหตุเนี่ยพนักงานของร้านเนี่ยเมื่อวานนี้ในเหตุการณ์นี้
นะพนักงานของร้านที่เขาบอกว่าเขากำลังอยู่ที่เคาน์เตอร์
แล้วพออยู่ดีโจรเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บ
ไม่ใช่ข่าวนี้นะเอาเมื่อกี้ก่อนย้อนกลับไปเมื่อกี้
คือเมื่อกี้เหตุการณ์นั้นจะบอกว่าตัวคนร้ายเข้ามาถึง
ปืนที่พยายามแบบชี้ไปทางนั้นทางนี้เพราะอะไร
ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งพอไปถึงเสร็จไปพูด
กับพนักงานตรงนั้นเลยบอกป้นสั้นแล้วยิงขู่
หนึ่งนัดผ่ากลางพนักงานสองคนที่ยืนอยู่
ต้องหลบหนีกระจัดกระเจิงไว้ ก็คุณเห็นไหมอะเมื่อกี้มันมีภาพ
ที่เขามุดเข้าไปอยู่ข้างล่างตรงข้างเคาน์เตอร์นะคะ
เขาเตรียมการมาเป็นอย่างดีตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
แต่รับรองว่าไม่น่ารอด